เหตุการณ์นี้ฝนตกถนนลื่น
อันนี้เกิดขึ้นในเมืองเลยถนนรัชดาพิเศษ
ตรงจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
เช่นเดียวกันผู้หญิงคนนี้ขับรถมาดีค่ะ
ฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทางคือรถเสียหลัก

ตรงถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้าไปลาดพร้าว
แต่โชคดีที่เธอปลอดภัยค่ะ
ที่ที่ที่ที่ที่ที่มาถึงเนี่ยเหรอ หลังจากเคสเนี่ย รถกระบะเขาบอกมีเจ้าที่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นฟุตบาท เนี่ยค่ะ ให้กล้องหน้ารถเล่าเรื่องนะคะก็ ครับ
จะเห็นว่าขับมาดีมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ
แล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากด้วย
แต่จังหวะที่อาจจะเจอถนนลื่น
ครับแล้วรถเนี่ยก็คือเสียหลักนะคะนี่คือรถของคุณวุฒิดา

นี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วมันปัดไปอย่างนี้ค่ะ
แต่ผมเสียวมอเตอร์ไซคันเมื่อสักครู่นี้มาก
คือเรื่องนี้ยังดีที่มันไม่เจอคนอื่นนะคะ
แต่รถเขาเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้านะประมาณสักสิบโมงเช้ากำลังจะขับรถไปหาลูกค้าแถว

ครับ นะคะเนี่ยค่ะตรงแถวแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
แล้วรถเริ่มเสียการควบคุม
จากที่อยู่เลนขวาสุดก็เริ่มกินขวาไปทางเกาะกลาง
เขาบอกพยายามประคองรถกลับมาแต่มันหมุนนะคะ

โอไปฟาดกับเสาไฟฟ้า
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากโอ้โหแต่รถ โอ้โห

โอ้โหค่ะแล้วน้องรายเดอร์คนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ก็เจอเหตุการณ์นี้ด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
คุณวูดดี้บอกว่าหลังจากเกิดเคสของเธอไม่นานเนี่ย
ตรงนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใกล้กันเลยค่ะเธอก็เลยตั้งข้อสังเกตบอก
ฝนตกถนนลื่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุแล้วค่ะ
โครงสร้างของถนนตรงนี้ตอนนี้น่าสนใจแล้วค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ
อาจจะเป็นส่วนประกอบสำคัญเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงไปตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ ครับ คือขับชิดขวามา พอขับได้สักพักหนึ่งอะค่ะ รู้สึกเหมือนรถเราอะมันแถไปด้านขวาทางเกาะกลาง เราก็พยายามประคองรถกลับมา คือไม่เราไม่ได้หัก
คือเราก็ค่อยๆดูว่าเออรถมันไปทางนั้นได้ยังไงทำทำไมมันถึงไปกินขวาแบบนั้น
พอเราค่อยๆประคองกลับมาเนี่ยรถมันเริ่มหมุน
พอมันเริ่มหมุนเราก็เริ่มที่จะฝืนพวงมาลัย
แต่ว่าพวงมาลัยมันมันเบาหวิวเลยมันมันบังคับไม่ได้แล้ว
รถมันเริ่มหมุนแล้วก็หมุนไปแล้วก็ไปไปหยุดอยู่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็ไปปัดโดนเสาไฟแล้วก็ปีนขึ้นฟุตบาทข้างซ้ายไป
แล้วก็ไปโดนมอเตอร์ไซค์น้องที่เขาขับอยู่ริมริมทางคันหนึ่ง
โชคดีคุณวูดดี้ปลอดภัยแต่ว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ทุกครั้งเลย
ใช่ฮะผมว่าฝนตกถนนลื่นฮะ
ค่อยขับรถขับราดีนะครับ